เชียงใหม่นี้ก็แหล่งที่เที่ยวที่กินเยอะแยะมากมาย
อยากจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินมหัศจรรย์เมืองจิ๋ว
แล้วก็ไปกินบะหมี่ล้มยักษ์ค่ะ
ไปดูดีกว่าว่าจะสามารถล้มพวกเราได้หรือเปล่า
ไปดูพิธีเปิดนะคะอย่างเป็นทางการค่ะ
ของพิพิธภัณฑ์ของจิ๋ว
ของจิ๋วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ

แล้วดูค่ะแต่ละชิ้นสวยงามมากเลย

ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องโขนเป็นวิถีชีวิต
เป็นผักผลไม้เป็นขนมของหวาน
ถ้วยโถโอชามมากมายต่างนานา
เป็นของคุณปิยนุษย์สกุลตนาค
อดีตนักโต้วาธีพิธีกรและนักแสดง
และบุคคลที่ถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์ของจิ๋วประเทศไทยค่ะ

ภายใต้ชื่อมหัศจรรย์เมืองจิ๋ว
ถามว่าอยู่ที่ไหนคุณผู้ชมอยากจะไปใช่ไหมคะ
อยู่ข้างมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทราย

รวมถึงความรู้ที่มาต่างด้วย

ใครไปแล้วหิวใช่ไหมคะ
มาทานบะหมี่ล้มยักษ์ค่ะ

แล้วป้ายใหญ่เด่นเป็นสง่าแบบนี้นะคะ

มากินบะหมี่ล้มยักษ์จานมหือมาค่ะ

มาแต่ว่าเป็นจานก็จะคงเล็กไป
นี่ก็เป็นถาดเลยมาเป็นถาดแบบนี้

ใส่เกี้ยวเยอะนะ ถูกต้องเลยค่ะ

ท้าคนทานบอกว่าถ้ากินหมด
กินหมดคนเดียวนี่นะคนเดียวสามารถจัดการได้

ปกติจานหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ

กินอะไรกินบะหมี่จานมหมา

แบบทีมละสามคนนะคะแบบทีม

ภายในยี่สิบนาทีใครกินหมด

การเก็บสถิติกันทุกหนึ่งเดือนด้วยค่ะ

ฟรีได้ทุกวันอีกด้วย
ปกติเขาก็มีนะจานใหญ่แบ่งกันเขาก็มีเมื่อกี้นิมนต์พระมา
ทำพิธีฉันเพลก็พระท่านก็โอ้โห
ล้มยักษ์และพระทั้งสี่รูปฉันบะหมี่แบบว่าถาดเบอร์เรอเลยค่ะ